เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร เกษตรกรไทยยากจน มีหนี้สินเฉลี่ยมากกว่ารายได้ ยี่สิบห้า เท่า